ช่วงนี้งานบุญเยอะนะคะไปต่อที่มหาสารคามคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่นี่เขาไม่หวั่นน้ำท่วมนะแห่นาคลุยเข้าวัด
บรรยากาศสนุกสนานมากค่ะ
โอ้โหคุณดูบรรยากาศก่อนนะ
นี่ค่ะบรรยากาศสนุกสนานมากม่วนซื่นม่วนอิลีอีหลอกระดอกกระเดียนะคะ
นี่คือการจัดงานบวชนะงานบวชที่วัดจันประดิษฐ์
อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
วันก่อนเนี่ยสิบหกตุลาคมสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัด
ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยคุณ น้ำท่วมเพราะว่า โอ้ใช่
มวลน้ำจากแม่น้ำชีเนี่ยทะลักเข้าท่วมพื้น
มหาสารคามก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่โดนน้ำท่วมไม่แพ้อุบลนะ
โอ้ใช่มหาสารคามอุบลนี้น่าเห็นใจอยู่นะ
แต่ทางเจ้าภาพเขาร้องขอให้ทีมกู้ภัยทางน้ำเนี่ยนะคะ
ของหน่วยกู้ภัยอโศกร่องคำ
ช่วยนำเรือมารับญาติพี่น้องกับแขกเรือหน่อย
รวมถึงขบวนแห่นาคเนี่ยแห่เข้าไปในวัดทางน้ำคุณ

ถูกต้องค่ะซึ่งพิธีแห่นาคครั้งนี้
นาคเองก็ต้องนั่งเรือมาใช่ไหม
แล้วญาติพี่น้องเนี่ยก็ลากจูงเรือยางไปรอบโบสถ์
คุณนึกออกไหมจากการแห่แบบเต้นเต้นเดิน
เดินอะเป็น นาคนั่งเรือยางแล้ว ญาติญาติโยม ลากเรือ รอบโบสถ์ เออ เออ โอ้โฮ
มันเป็นบรรยากาศอีกหนึ่งอย่างที่แบบเออแปลกหูแปลกตา
ก็ไม่เคยคิดว่าที่มหาสารคามจะต้องแห่นาคทางน้ำกันแบบนี้
แล้วเนี่ยคนญาติโยมสาธุชนที่เขามา
เขาก็ยังมีการเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน

นะคุณนะประมาณแบบครึ่งครึ่งถึงเอวอะ

แล้วก็ในช่วงที่ต้องนำหน้าเข้าโบสถ์คุณดู

เพราะว่านาคเนี่ยจะต้องขี่คอเพื่อนใช่ไหม

เพราะว่าด้วยความที่ว่าน้ำท่วมด้วย
แล้วก็นาคก็ต้องขี่คอเพื่อน
ทีนี้คือเข้าใจไหมล่ะว่า

สุดท้ายก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ
คุณน้ำเนี่ยท่วมสูงโอ้โหครึ่งเมตร
เขาบอกอย่างนี้งานนี้บอกเลย
กว่าจะนำหน้าเข้ามาได้ก็ทุลักทุเล
แล้วพระท่านล่ะนิมนต์มายังไงล่ะ
เออ นิมนต์ โอ้โห

หลวงตาก็มานี่นี่ต้องใส่ชูชีพด้วยเพื่อความปลอดภัย

พระท่านก็ต้องเซฟเหมือนกันนะคะ
เซฟพระค่ะเซฟพระนะคะ

ใช่ค่ะบรรยากาศก็อย่างที่เห็นแหละสนุกสนาน

คือเป็นวิถีของชาวบ้านที่เขาเผชิญกับน้ำท่วม
เขาก็ต้องอยู่กับสภาวะน้ำท่วมแบบนี้

แต่ชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไป

จริงน้ำท่วมรอบนี้หนักที่สุดในรอบสิบปีนะ
ที่มหาสารคาม ด้วย ใช่ หนัก ขนาด ใช่ เอาจริง มหาสารคามก็เคยโดนนะแต่ไม่เคย โดน น้ำท่วมหนักขนาดนี้มาก่อน
ใช่จริงก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกจังหวัดด้วยนะคะ
แล้วก็อนุโมทนาสาธุกับนาคด้วยจ้า จ้าสาธุนะคะ